เออเอกมัยจริงมันก็ใจกลางเมืองนะพี่บุ๊ค
แต่เอกมัยตีกันได้ด้วยเหรอคะ
วัยรุ่นนี่ยกพวกกันมาโอ้โหชาวบ้านแถวนั้นบอกมาตีอะไรกันตรงนี้

โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนี่เอาทุกที่เหรอล่ะพี่
เอกมัยใจกลางแหล่งชุมชนนะแล้วก็คลิปนี้คนที่ถ่ายได้บอกโอ้โห
พอพวกลากมาพวกเราก็มาร่วมกันด้วย
ใช่นี่คือปากซอยเอกมัยยี่สิบสามนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ยกพวกกันมาหลายคน

มีดไม้เข้าไปทำร้ายคู่อริแล้วค่ะ

เขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมีกลุ่มหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็กลัวกันเหมือนกัน

เดี๋ยวทีมงานลองย้อนกลับไปจะมีผู้ชายคนหนึ่ง
เหมือนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนฟุตบาท

เขามีเป้อุ้มเด็กเล็กด้านหน้า

คือเราเดาว่าเขาคงขึ้นฟุตบาท

เขาก็เลยขี่ขึ้นมาฟุตบาทตรงนี้แล้วเขาจะหนีออกไป
แล้วดูสิคะเนี่ยเด็กทารกด้วยนะคะ
นี่คนอื่นเขาก็เดินหนีกันหมดแล้วนะ
ใช่ทุกคนกลัวลูกหลงกันหมด
อย่างที่บอกโอ้โหกลางเมืองกันเลยตรงเอกมัยนะคะ

แล้วก็จะใช้เป็นหลักฐานให้กับน้อง

ทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปดูพื้นที่หน่อย

มีผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งชื่อคุณภัยทูล
บอกว่าตอนเกิดเหตุผมอยู่บนรถ

กลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันโอ้โหผมเห็นเขามีระเบิดด้วยนะ

ใช่ค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นต่างสถาบัน
มาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็เลยตีกันซะเลย
ส่วนตัวก็คิดว่าไม่เคยเห็นหน้า กลุ่มเด็กนี้ มาก่อนตอนนั้นคนเยอะไหมครับ
คิดว่าน่าจะ เป็นกลุ่มวัยรุ่นจากที่อื่น ตอนนั้นคนเยอะไหม

ชุนละมุนอยู่แบบนั้นเขาบอกสักประมาณ สองสาม นาที
แล้วเห็นว่าแยกย้ายไปไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ลองฟังคุณลุงเขาเข้าเขาเล่าหน่อยค่ะ มีไม้มีมีดอะไรแบบ ก็ไม่ได้มี แถวนี้มีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมครับ ไม่บ่อย เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ เราตกใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะเป็นแต่ว่าเราก็หลบ ไม่ให้โดนอันตรายนั่นเนี่ยนั่ง เออนี่เท่ากับว่าตีกันได้ทุกที่กลาง
ก็ตีกลางงานบวชงานศพงานลื่นเริงงานตีกันหมดตีกันได้ทุกที่ ก็สะท้อนเรื่องของความรุนแรงนะฝากตำรวจด้วยนะครับ